ใครจะไปเชื่อว่าการแย่งงานกัน
เช่น เรางานน้อยกว่าอีกฝั่งงานเยอะกว่าเราอะ มันทำให้ฝั่งงานน้อยกว่าแค้น ค่ะ
เหตุเกิดห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับในแคมป์คนงาน
ซึ่งสร้างเป็นโรงจอดรถไอ้พวกรถเทรลเลอร์รถเครนรถตักของบริษัทแห่งหนึ่ง
พื้นที่แขวงอเงินเขตสายไหมครับ คนที่โดนยิงแล้วคลุมร่างไป
เมื่อกี้ชื่อนายสุพิชัยฉลอยฉิมอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวพิศนุโลกโดนยิงเข้ากลางหน้าผาก
ทะลุท้ายทอย เนี่ยร่างของเขาอยู่หน้าโรงงานครับ
ภรรยาก็มาเห็นร่างผู้ตาย นอนโอ้โหอยู่เนี่ย
ตรงนี้ร้องไห้เลยฮะ ญาติญาติพอรู้ข่าวรีบมาดู
ร่างของนายสุพิชัยแล้วรับไม่ได้ครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่คนนี้ก็ญาตินะญาติผู้ตายครับตะโกนด่าคนก่อเหตุเลย
โอ้โหโมโหสุดเลยเนี่ยดูช่วงนั้นหน่อยฮะ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นใครชื่อว่านายโดรธรรม
โสมีอายุห้าสิบเอ็ดปีครับไม่ได้ไปไหนนะเนี่ย
รอมอบตัวครับกับปืนเก้ามมที่เขาใช้ก่อเหตุ
โดลธรรมคนก่อเหตุเขาสารภาพว่าเขามีปัญหากับสุพิชัยคนตายมานานแล้ว
แล้วเขาเองทนไม่ไหวแค้นเก็บความแค้นสะสม
สะสมสุมอยู่ในใจ ทนไม่ไหวตัดสินใจเอาปืนยิงเลย ครับ
จะได้ดับแค้นซะ ส่วนภรรยาผู้ตายครับ นางณัฐ นัฐนิชานะ
ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับสุพิชัยสามี
สามีเธอก็เดินตรงไปยังโรงจอดที่โดรธรรมคนก่อเหตุเนี่ยนอนเล่นอยู่
หลังจากนั้นเธอได้ยินเสียงปั้ง เสียงปืนดังครับ
เธอวิ่งไปเห็นว่าโอ้โหสามีเธอโดนยิงไปแล้วอะ
แสกหน้าผากเลย สามีเธอทำงานที่บริษัทนี้มาห้าปีแล้ว
ได้ค่าแรงขับรถเที่ยวละสี่ร้อยบาทครับ
นายจ้างก็วางใจไว้ใจให้ขับรถมาตลอด
ส่วนคนก่อเหตุก็คือโดรธรรมเนี่ย
ทำงานได้สี่ปีแต่รับงานทีไรมักจะเกิดอุบัติเหตุ
มันก็เลยเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนจ้างและนายโดลธรรมครับ
ไม่ค่อยให้งานเท่าไหร่ก็มีเรื่องแย่งงานกันหลายครั้ง
ตำรวจคุมตัวโดรธรรมไปสอบสวนที่สนคันนายาวครับแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
กับแพทย์นิติเวชมาชนะสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิต
แล้วก็เก็บคราบเขม่าวดินปืนที่ข้อมือของผู้ก่อเหตุไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ยึดปืนไว้ด้วยพร้อมทั้งแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีและใช้ปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ